ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เจ้าของรถคันหนึ่งเขาเป็นผู้หญิง
เขาบอกโอ้โหเธอบอกเธองงเหลือเกินนะ
อยู่ดีเนี่ยมีเด็กปั๊มน้ำมันนะฮะขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาถึงกลางถนน
จอดรถลงไปดักหน้ารถเธอเลยอ่าเดี๋ยวดูนะฮะนี่
เธอมานี่ขวางหน้ารถอย่างนี้เลย ใช่
แล้วเดินเข้าไปต่อว่าด่าทอ ในธรรมนองที่ว่าคุณเติมน้ำมันแล้วคุณไม่จ่ายเงินแล้วคุณหนี
โบ้งชาวบ้านแถวนั้นต้องมาช่วยกันนะฮะ

คือสุดท้ายนี่ต้องยกมือไหว้ขอโทษเจ้าของรถเขา โอ้ยจอดดักกลางถนนเลย คือในมุมของพนักงานของปั๊มเนี่ยเขาตามมาเอาละเขาก็เชื่อว่าเป็นคันนี้ที่หนีมาจริงๆคือสีมันเหมือนกันเลยรถคันนั้นน่ะนะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อีกคันเขาก็ไม่ได้โกงนะเขาก็ไม่ได้ไม่เติมเขาก็ไม่ได้ไม่จ่ายนะแต่ในมุมของเด็กปั๊มเขาประมาณว่าถ้าคุณไม่จ่ายค่าปั๊มน้ำมันอะนั่นมันคือค่าแรงของผม
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าเธอไม่ได้ว่าเติมน้ำมันเลยนะฮะเธอเข้าไปกดเงินนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเย็นห้าตุลาคมนะครับ
คนที่เป็นเจ้าของรถยนต์คันสีดำคันนี้คือคุณอัจจิมานามสกุลที่รักอายุยี่สิบห้าปี
แต่เนี่ยช่วงนี้เธอบอกแม่ เด็กปั๊มนี่ไม่รักเธอเลย
คุณอัจจิมาเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หน้าร้านอรุณการยางนะครับ
ถนนอรุณประเสริฐตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรก็ตามภาพนั่นแหละฮะ
พนักงานปั๊มน้ำมันขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาแล้วก็มาทวงเงินค่าน้ำมัน
เธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เติมเธอเข้าไปปั๊มไปกดเงิน
เด็กปั๊มตอนนั้นยังไงก็ไม่เชื่อจะเอาเงินค่าน้ำมันอย่างเดียว
สุดท้ายคนแถวนั้นเนี่ยนะฮะรวมทั้งเจ้าของร้านอรุณการยางเนี่ยต้องมาช่วย
บอกเอาอย่างนี้ก็ไปเช็คกล้องวงจรปิดสิแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาเติมน้ำมัน
แล้วไม่จ่ายเงินหรือเปล่า ส่วนลูกชายของร้านอรุณการยาง
อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าตอนที่เขาคุยกันเนี่ย
พนักงานปั๊มเนี่ยบอกว่าเนี่ยผมมีบัตรสมาชิกปั๊มนะ
รถคันที่เติมน้ำมันแล้วเนี่ยแล้วไม่จ่ายเงินเนี่ยแล้วยังลืมไว้เลย
แต่ผู้หญิงเจ้าของรถคันนี้เนี่ยคุณอัจจิมายืนยันว่าบัตรยังอยู่กับเธอ
เอาลืมก็ลืมลืมก็คันนั้นก็คันนั้นก็บัตรมันยังอยู่กับฉันเลย
ยังไม่ได้ลืมอะไรไว้ที่ไหนที่ปั๊มเลย
คุณอัจจิมาบอกว่าตอนนั้นกำลังจะไปทำธุระขับรถยนต์เข้าไปในปั๊ม
เดี๋ยวฟังเธอนะฮะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง จอดรถมอไซค์แล้วก็วิ่งมาโดดกระโดดตัดหน้ารถ
เป็นเรื่องเข้าใจผิดนั้นก็ต้องขอโทษด้วย

เกิดมาเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน

ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นถึงแบบโอ้โหจำกันผิดคันได้ขนาดนี้นะครับ
นี่คือผู้จัดการปั๊มน้ำมันนะครับบอกว่าไปตรวจสอบแล้วเป็น
ความเข้าใจผิดของเด็กปั๊มจริงจริงคือตอนนั้นเนี่ยมันมีรถยนต์
สีดำสองคันขับมาในปั๊มพร้อมกันคันของคุณอัจจิมาผู้เสียหาย
เลยนะมาเติมน้ำมันแต่ไม่มีเงินสด เจ้าของรถเขาเลยเดินไปกด
ทางแอปจ่ายเรียบร้อยแต่เด็กปั๊มคนนี้ไม่รู้ คิดว่ามาถึงเนี่ยเขาขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปแล้วก็ไปเจอรถคุณอัจจิมาฮะ
ก็เลยเนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ตามคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ซึ่งทางผู้จัดการปั๊มบอกว่าพนักงานปั๊มก็ได้ขอโทษผู้เสียหายแล้ว
ปั๊มก็ขอโทษไปเรียบร้อยแล้วก็ออกใบเตือนพนักงานปั๊มคนนี้ไปแล้วนะ
ไม่ได้ไล่ออกเพราะเห็นว่าเป็นความผิดครั้งแรกก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ออกใบเตือนไป
โอ้โหนี่ ครับ เกือบจะวุ่นแล้ว ก็เป็นความเข้าใจผิด ค่ะ
ใช่เพราะเด็กปั๊มถ้าเกิดโอ้โหใครไม่จ่ายเงินก็ต้องควักตัวเองอะควักเงินตัวเองจ่าย
คือในมุมเขาก็น่าเห็นใจนั่นแหละเพียงแต่ว่า พี่ก็ต้องเอาให้ชัดก่อน